เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหา สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
เป็นเรื่องราวคดีความคู่กรณีระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
ล่าสุดวันพรุ่งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงข่าวเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ
อาจจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติม
เวลา สิบสามนาฬิกาจะมีการแถลงข่าวนะครับ
ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรกันบ้างไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
พยานคนสำคัญในคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านทั้งนางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียว
และนางพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัดแม่ค้าลอตเตอรี่ในจังหวัดกาญจนบุรี
ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจกองกำกับการห้าที่ยังคงยืนยันหนักแน่น
ไม่คิดกลับคำให้การขอให้รอผลการตัดสินในชั้นศาล
แต่กลับหวั่นไหวต่อคำสัมภาษณ์ของพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ว่าในวันที่เก้ามีนาคมกองบังคับการปราบปราม
จะยื่นคำร้องขอออกหมายจับ
กลุ่มผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุฐานเป็นพยานเท็จ
ทำให้พยานคนสำคัญนั่งไม่ติด
เดินหน้าร้องขอความเป็นธรรมต่อสารอาญารัชดาพิเศษ
ว่ายินดีให้ความร่วมมือกับการสอบสวนอย่างดี

หากตำรวจกองปราบรามออกหมายจับ
เกรงจะซ้ำรอยนายปรีชาไคร่ครวน
ผู้อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน

ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้ประชาชน
ต่างจากพลตำรวจโทษธิติราช
ที่วิเคราะห์ว่าคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน

หากพยานในคดีได้เห็นข้อมูลของพนักงานสอบสวน
จะทราบถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
อาจทำให้คิดทบทวนสิ่งต่างๆได้

ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนพยายามทักท้วง
และได้ให้โอกาสเป็นครั้งคราว
แต่ระยะเวลาในการให้โอกาสมีจำกัด
ส่วนการขออำนาจศาลออกหมายเรียกหรือหมายจับนั้น
พนักงานสอบสวนมีอำนาจในการดำเนินการ

เชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิด

ใกล้ถึงตอนจบในชั้นพนักงานสอบสวน
ที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ยืนยันว่าภายในสัปดาห์หน้าต้องเสร็จสิ้นทุกกระบวนการ
สรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออายการ
ก่อนครบกำหนดฝากขังผู้ต้องหาผลัดที่
ในวันที่สิบสี่มีนาคมนี้

ที่เข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

ผู้บังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือปปยืนยันว่าอยู่ระหว่างสอบปากคำ

และร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ชัชรินกุล

สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี

แม้ตำรวจสองนายนี้มีส่วนรู้เห็นการกระทำผิดด้วย
แต่การที่จะสาวไปให้ถึงตัวการใหญ่
จึงจำเป็นต้องกันไว้เป็นพยาน
แต่ไม่ได้หมายความว่าสองนายตำรวจ

จากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

ที่จะรับสำนวนของปปปไปพิจารณาต่ออีกชั้นหนึ่ง
ซึ่งจากพยานอาจเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ต้องหาได้
คดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านจะมีความชัดเจนอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะเป็นผู้แถลงข่าว
และในเวลาเดียวกันนี้ มีรายงานว่า
พลตำรวจตรีสุทธิพงพิกุลอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
จะเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
หากมองผิวเผินคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
ไม่ต่างจากคดีลักทรัพย์หรือรับของโจรเป็นคดีมโนสาเร่ที่เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน
แต่หากพินิษฐ์แล้วจะพบว่าคดีเล็กนี้
สั่นคลอนกระบวนการยุติธรรมมาตั้งแต่ต้นทาง
ที่แม่ทัพศรีกากีต้องลงมาจัดการด้วยตัวเอง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
พรุ่งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงข่าวคดีนี้เพิ่มเติมนะครับ
เวลา สิบสามนาฬิกาท่านติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
เราถ่ายทอดสดให้ชมตลอดการแถลงข่าวเลยนะครับ